คุณผู้ชมคะเกิดเหตุสะเทือนขวัญที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบปี
อยู่ดีเธอก็วิ่งแล้วก็กระโดดลงไป
นอนพาดอยู่ที่รางรถไฟค่ะ

สุดท้ายรถไฟทับร่างของเธอจนขาขาดทั้งสองข้าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของผู้โดยสาร

กระโดดไปนอนแบบนี้รถไฟมาพอดีทับเลยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สถานีรถไฟบุรีรำสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสี่สิบปี

อยู่ดีก็วิ่งแล้วก็กระโดดลงไปนอนพาดรางรถไฟ
นี่เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ ยี่สิบเอ็ด

ทับร่างเธอต่อหน้าผู้โดยสารที่รอขึ้นรถไฟเป็นจำนวนมากนะคะ
ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะกระโดดออกไปนอนให้รถไฟทับร่าง
อย่างที่บอกค่ะว่าขาของเธอตั้งแต่ช่วงใต้สะโพกลงไป

เจ้าหน้าที่รถไฟผู้โดยสารก็พยายามจะช่วยนะคะ
โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจและหน่วยกู้ชีพฉุกเฉิน

เพื่อนำร่างผู้บาดเจ็บซึ่งหมดสติไปที่โรงพยาบาล
แพทย์นำเข้าห้องผ่าตัดทันที
ล่าสุดตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่
ภาพจากกล้องวงจรปิดของทางสถานีรถไฟบุรีรำ

ว่าผู้หญิงคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์สีเทา
จอดไว้หน้าสถานีรถไฟ

หลังจากนั้นก็ยืนรอรถไฟเหมือนกับผู้โดยสารคนอื่นปกติแล้วค่ะ
แต่พอเธอเห็นว่ารถไฟขบวนด่วนพิเศษ
กำลังวิ่งเข้ามาจะเทียบชาญชาลา
เธอก็วิ่งออกไปแล้วก็นอนพาดที่รางรถไฟ

นายบรรจงจันทรนายสถานีรถไฟบุรีรำ
บอกว่าได้ประสานตำรวจและขนส่งจังหวัด
เพื่อตรวจสอบทะเบียนรถของผู้หญิงคนนี้ค่ะ

เพื่อที่จะได้ติดต่อญาติและสอบถามสาเหตุของการกระทำนี้นะคะ